มาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุ คนร้ายเนี่ยซุ่มยิงมาจากสวนปาล์มนะคะยิงเข้าไปที่อดีตผู้ต้องหาคดียาเสพติดต่อหน้าเพื่อน
ซึ่งเขากำลังยืนพูดคุยกันอยู่เลยเนี่ยนะคะปรากฏว่าเสียชีวิตต่อหน้าเพื่อนเลยนะคะ
ผลประโยชน์จากการค้ายาเสพติดเพราะว่าหลังจากที่ไปตรวจสอบประวัติของ คน ผู้เสียชีวิต
ปรากฏว่าคือไปทราบนะคะว่าตอนที่เขาโดนจำคุกเนี่ย
เขาคือขาใหญ่เลยนะขาใหญ่ในคุกในเรือนจำ
แล้วก็เคยเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดด้วย
เหตุการณ์นี้หลังจากที่ตำรวจสพลำทัพจังหวัดกระบี
ได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุยิงกันตาย
ที่บ้านเล็กที่หกสิบเอ็ดหมู่ห้าตำบลทุ่งไซทองอำเภอลังทัพ

ลักษณะของบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเป็นบ้านลักษณะห้องแถว
เปิดเป็นร้านขายของชำ
ลานปูนเมื่อสักครู่ตรงหน้าบ้านไปพบศพนาย
พงพิพัฒน์เกษีสมอายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าของบ้านถูกยิงเสียชีวิตนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้ากลางหลังหนึ่งนัด
มีบาดแผลจากกระสุนลูกปลายมากกว่ายี่สิบแผลด้วยกันค่ะ
กกหูซ้ายเองก็มีรูกระสุนหนึ่งนัดด้วยนะคะ

ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันในบอยเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้
ทีนี้ตำรวจไปสอบปากคำสอบถามในบอยเนี่ยนะคะ
นายบอยเล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนโทรศัพท์มานะ
โทรมาตามให้ผู้ตายไปเอารถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
จากนั้นผู้ตายก็เลยชวนตัวเองก็คือชวนนายบอยไปเป็นเพื่อน
โดยพากันไปแล้วค่ะขับรถกระบะไปขนรถจักรยานยนต์
พอขนรถจักรยานยนต์ขึ้นรถกระบะเสร็จแล้ว
ก็เลยขับออกมาบริเวณหน้าบ้านของผู้ตาย
เมื่อเอารถจักรยานยนต์ลงมาจากรถกระบะเรียบร้อย
แล้วก็ทั้งสองคนก็ยืนคุยกันสักพัก
จู่ค่ะก็ได้ยินเสียงปืนยิงมาจากสวนปาล์มน้ำมัน
ใกล้บ้านหลายต่อหลายนัดนะคะ
ก็เลยรีบวิ่งหนีกระสุนกันอย่างจ้าละวันแล้วค่ะ
พอเสียงปืนมันสงบลงเนี่ย
พอไปตัวเองไปดูนะก็เห็นว่าผู้ตายก็คือเพื่อนเนี่ย
ถูกยิงเสียชีวิตคาที่แล้วนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนก็ไปตรวจสอบประวัติของผู้ตาย
พบว่าเคยมีประวัติต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง
พ้นโทษมาได้ประมาณปีเศษ
ซึ่งในช่วงที่ผู้ตายต้องโทษทราบว่าเป็นขาใหญ่

่งปมสังหารครั้งนี้ก็คือเรื่องของการขัดแย้งปัญหายาเสพติดกับกลุ่มคนร้าย
ว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนใช้ปืนอย่างน้อยสองกระบอก
ดักซุ่มรอผู้ตายอยู่ในสวนปาม
ตำรวจเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นมือปืนระดับพระการ
เพราะลักษณะการก่อเหตุคือวางแผนมาอย่างดีค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
คาดว่าคนร้ายจะซุ่มยิงมาจากภายในสวนปาม
ข้างบ้านจุดเกิดเหตุห่างไปสักประมาณสิบเมตร
ไปพบกับปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ในป่าย่า
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายรอซุ่ม

พันธุ์ตำรวจเอกพิษณุอัชนพรกุล

เบื้องต้นก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวน
นำพยานทุกปากมาสอบปากคำเพิ่มเติม
สงสัยว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะติดต่อกับ
คนที่รู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
จึงทำให้ทราบความเคลื่อนไหวของผู้ตาย
พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
เรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะว่า
คนร้ายใช้เส้นทางไหนหลบหนี
คนร้ายใช้เส้นทางไหนที่จะเข้ามาในสวนปาล์มน้ำมัน
เพื่อจะมาก่อเหตุอุกอาจนี้ขึ้นค่ะ